วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ก็ถือว่าเป็นวันตรงวันของวันมาฆบูชานะคะ
คุณผู้ชมถ้ามีโปรแกรมที่จะไปทำบุญที่ไหน
หรือว่าจะเดินทางท่องเที่ยวที่ไหนยังคงส่งไลน์มาได้

วันนี้พาไปดูหลายบรรยากาศของการเรียกว่าสักการะ
แล้วก็เรื่องของการทำบุญในวันมาคบูชานะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา

ประชาชนพุทธศาสนิกชนก็ไปขอพร
แล้วก็ไปสักการะพระบรมศาลีริกธาตุกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
การจัดงานกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในวันมาคบูชาปี สองพันห้า
ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ก่อนถึงวันมาคบูชาที่จะถึงในวันพรุ่งนี้

มีทั้งคณะครูนักเรียนแล้วก็ประชาชน
ที่ใช้เวลาในช่วงวันหยุดมาร่วมกิจกรรมวันมาคบูชาอย่างต่อเนื่อง

พุทธศาสนิกชนก็เดินทางไปกราบไหว้พระสารีริกฐาตุ
เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลของชีวิต
แล้วก็ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นค่ะ
สำหรับกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในวันมาคบูชา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
จัดต่อเนื่องมาวันนี้เป็นวันที่หกแล้วนะคะ
มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลายมากนะคะ

สันเสริมพระรัตนไตรธรรมนองสรพัญญะ

การสักการะพระพุทธรูปสำคัญ
การเจริญสติสมาธิภาวนา

คือพุทธอุทยานเวรุวันเพ็ญเดือนมาคะ
โดยเป็นการตกแต่งพื้นที่ท้องสนามหลวง
ให้กลายเป็นป่าไผ่ที่ร่มรื่นสงบแล้วก็เย็นสบาย
เพราะคำว่าป่าไผ่นั้นก็คือ
ที่มาของชื่อเวลุวันหรือว่าวัดเวลุวันมหาวิหาร

แล้วก็เป็นจุดกำเนิดแห่งวันมาคบูชาด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะครับที่วัดไตรมิตรวิทยาครับคณะสงฆ์
ร่วมกันกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
จัดกิจกรรมธรรมะสู่คนทั้งมวล

และเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา

เครือข่ายคนพิการกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน

และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน

เน้นศึกษาธรรมเรียนรู้หลักธรรมทางศาสนาที่พระมนตบนะครับ
กราบไหว้พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร

เพื่อให้ผู้พิการนั้นได้รับรู้เรื่องของศาสนาครับ
ส่วนทางด้านพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เชิญชวนประชาชนให้ใช้วาระสำคัญ

ศึกษาทบทวนแก่นธรรมของพระพุทธศาสนา
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน
แก่ชาวพุทธทั้งมวลตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ซึ่งรวมถึงการแสดงโอวาทปาติโมกในวันมาฆบูชา
อันมีใจความสำคัญของคำสอน
ให้ทำความดีละเว้นความชั่ว

ถ้าหากทุกคนกลับไปสู่แก่นคำสอนของศาสนาพุทธ
ซึ่งเรียบง่ายเป็นธรรมชาติและปฏิบัติตาม
ชีวิตก็จะพบความสุขสังคมเกิดความสงบ
ปราศจากความวุ่นวาย ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่ทุกศาสนาสั่งสอนค่ะ